ดูความพร้อมของทั้งทุกทีมที่จะลงแข่งขันในครั้งนี้แล้วนะครับ
มาดูกันที่ความพร้อมของการถ่ายทอดสดของทางไทยรัฐทีวีกันบ้าง
ซึ่งในครั้งนี้ก็เตรียมที่จะมีนวัตกรรมใหม่มานำเสนอให้กับคุณผู้ชม
ในการรับชมเกมการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ครับ
ล่าสุดวันนี้ทีมงานด้านวิศวกรรมและการออกแบบของไทยรัฐทีวีได้เดินทางเข้าพื้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
เพื่อจัดสถานที่สำหรับการออกอากาศสดในวันที่ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้
โดยใช้อุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งครับ
นอกจากนี้ยังใช้กล้องถึง ยี่สิบสอง ตัวนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้ชมเกมแบบทุกภาพทุกมุม และทุกอริยาบถของนักเตะทีมชาติ
ซึ่งนี่ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับสำหรับการถ่ายทอดสดฟุตบอลและทางทีมงานไทยรัฐทีวีก็หวังว่าจะสร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ชม